กราบเรียน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอ อนุญาตท่านประธาน
ได้ตอบคำอภิปราย
ของท่านประเสริฐพงศ์สนุวัฒน์นะครับ

ไม่ไว้วางใจในยติไม่ไว้วางใจกับผมเนี่ย

ผมคิดว่า ด้วย ข้อมูลที่ท่านเอามาอภิปรายเนี่ย
ผมคิดว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ท่านเอาข้อมูลตัดแปะมาอธิบายผม
รอบนี้ข้อมูลที่ท่านอภิปรายเนี่ย

ผมคิดว่าถ้าจะถามผมแค่นี้เนี่ย

กระทู้ในห้องแยกเฉพาะเนี่ยก็มากันอยู่

ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานสักนิดนะครับ

ว่าคนที่ได้รับการออกโฉนดเนี่ย
ได้ประโยชน์ไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่
ใน สำนักงานอัยการ

รายชื่อทั้งหมดที่ท่านกล่าวมานั้น

อันนี้ก็ต้อง ขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานครับว่า
ผมไม่เคยรู้จักกับผู้ใหญ่ที่ท่านบอกว่า

อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลภายนอก

ผมขออนุญาตกล่าวนิดเดียวนะท่านประธานฮะ

ผมที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย

ผมยืนยันว่าไม่มีเด็ดขาดเลยครับเรื่องนี้

ที่จริงผมได้เพียรพยายามกราบเรียน

เรื่องกรณีที่ผมไม่จ่ายชำระค่ารถ
ซ่อมบำรุงของอบจสงขลาเนี่ย

เขาจัดซื้อกันก่อนที่จะผมไปเป็นนายกอบจ.

เขาจัดซื้อกันแล้วก็มาส่งมอบ

ซึ่งตอนที่ผมเข้ารับตำแหน่งเนี่ย
ผมก็มอบอำนาจให้รองนายก
ทำปฏิบัติราชการแทนผมได้เนี่ย
คนละ ไม่เกินวงเงินสามล้านบาท

ในวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาท

แล้วพอผมเข้าไปรับตำแหน่ง
ผมก็ตั้งประหลัดอบจเป็นประธานตรวจรับ
โครงการการจัดซื้อรถครั้งนี้
แล้วเมื่อเขาเสนอผมเข้าไปเขาเสนอผม
ผมก็คิดว่าเมื่อรถนี้ราคามันแพงมาก

แล้วผมไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้ตามจริงหรือเปล่า

ผมก็สั่งให้ไปตรวจสอบระบบ
ว่าระบบที่กำหนดไว้มันใช้ได้จริงไหม
เช่น เรื่องการ ระบบไฮโดลิก

ซึ่งมันต้องเป่ายางมอตอยออกมาพร้อมกับก้อนหิน

ก็สั่งให้ตรวจสอบระบบว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า
บริษัทที่ขายชนะการประมูล
ก็มารับรถไปตรวจไม่ได้โต้แย้งอะไรผม

บอกว่าจะรอให้เจ้าหน้าที่ ของบริษัทมาเอารถไปตรวจ
เมื่อตรวจเสร็จคณะกรรมการตรวจยืนยันว่า
รถใช้ได้ ตามที่ กำหนดคุณสมบัติไว้
ผมก็เมื่อเขายืนยันแล้วผมไม่ได้ปล่อยประละเลยแล้ว

ผมก็ต้องขั้นตอนต่อมาก็คือเมื่อ
เมื่อเขาใช้ตรวจสอบแล้ว
ผมก็ต้องให้เขาเอารถนี้ไปขึ้นทะเบียน
ที่ขนส่งเพื่อให้เป็นกรรมสิทธิ์ของอบจก่อน
วันนั้นผมลง มอบอำนาจ
ให้บริษัทพลวิทย์ไปขึ้นทะเบียน
เป็นกรรมสิทธิ์ของอบจเมื่อวันที่ห้า

ผมก็ ลงนามมอบให้พลวิทย์
ไปจดทะเบียนที่ขนส่งจังหวัด
ตรงนี้มันให้เห็นว่าผมไม่ได้

เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเรียน
ว่าผมก็ มอบหมายไป

วันที่ห้า กุมภาพันธ์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ส่งหนังสือมาถึงอบจสงขลา
ว่ามีการร้องเรียนว่าการจัดซื้อรถครั้งนี้
ไม่โปร่งใสขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรม

จึงให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อน
แล้วให้รายงานข้อเท็จจริงตามเอกสารนี้ครับ

ผมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง

เพราะผู้ว่าเป็นคนกำกับราชการของอบจ.
นี่คือสิ่งที่จะยืนยันได้ว่า
ผมตั้งกรรมการสอบลงวันที่ห้ามีนาคม

แล้วหลังจากนั้นผมก็แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ
ว่าได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ผลประการใดจะเรียนให้ ทางจังหวัดทราบโดยเร็วที่สุด

รองนายกอบจ สงขลา ทำหน้าที่แทนผม
แจ้งไปให้บริษัทพลวิทย์ผู้ชนะการประมูลทราบ
ว่าบัตรนี้จังหวัดสั่งให้สอบข้อเท็จจริง
และหากว่าสอบแล้วไม่ปรากฏข้อตามข้อร้องเรียน
ก็จะรีบจ่ายเงินให้ โดยเร็วที่สุด
นี่คือหนังสือที่แจ้งบริษัทพลวิทย์

หลังจากที่แจ้งบริษัทพลวิทย์ไปเนี่ยแหละครับ
บริษัทพลวิทย์ได้พาได้นำเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลปกครองกลาง
แล้วต่อไปก็ขอโอนไปอยู่ไปดำเนินคดีที่สงขลาในที่เกิดเหตุ
ผลการสอบของคณะกรรมการที่ตั้ง
คณะกรรมการสอบสวนสรุปว่าการประมูลมีการกระทำที่ไม่สุจริต
มีการสมยอมกันในการเสนอราคาคือหัวประมูล
ทำให้ไม่เป็นการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
ผมก็เห็นชอบตามกรรมการและก็สั่งให้รายงานผู้ว่าราชการจังหวัด
ผลปรากฏว่าผมก็ทางอบจก็รายงานผู้ว่าราชการจังหวัด
ถึงข้อเท็จจริงบอกว่าคดีนี้ บริษัทพลวิทย์ได้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองแล้ว
และผลสอบออกมาว่ามีการหัวกัน
ก็คือติดต่ออะไรไม่ได้เลยในรายละเอียด
บริษัทที่ให้ไว้คู่เทียบว่าอยู่ออสเตรเลียเนี่ยติดต่อก็ไม่ได้

ไซต์ก็ติดต่อไม่ได้ตามเอกสารนี้
ก็รายงานผู้ว่าในขณะเดียวกัน
รายงานผู้ว่าเพื่อพิจารณาแล้วก็รายงานสตงครับท่านประธานครับ
รายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการที่สรุปว่ามีการหัวประมูลให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภาคสิบห้าทราบด้วยครับ
หนังสือลงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
รายงานสตหทราบที่บอกว่าไม่ทำอะไรเนี่ยไม่จริง
ทำมาตลอดรายงานมาตลอดครับ

ฉบับที่รายงานผู้ว่าไปผู้ว่าก็มีหนังสือแจ้งกลับมา
เมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
ผู้ว่าแจ้งกลับมาหลังจากที่รายงานเพื่อพิจารณา
จังหวัดสงขลาแจ้งให้อบจ สงขลา
ว่าเรื่องนี้พิพาทอยู่ในการพิจารณาของศาลปกครองแล้ว
ฉบับลงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพัน
ซึ่งในหนังสือดังกล่าวบอกว่ากรณีที่มีเรื่องพิพาทอยู่ในศาลแล้วเนี่ย
ห้ามผู้บริหารไปทำการใด
อันอาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลให้รอจนกว่าศาลจะพิพากษาเสร็จเด็ดขาดแล้ว
ให้ปฏิบัติตามคำพิพากษานั้น
คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดเพิ่งพิพากษาเสร็จเด็ดขาดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าได้มีการปฏิบัติตามหนังสือสั่งการ
ผมเนี่ยปฏิบัติ ถ้าไม่มีเอกสารของผู้ว่ามา
แล้วก็ผู้ว่าไม่สั่งให้ปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงมหาดไทย
วันที่ตรวจสอบแล้วว่ารถใช้ได้ผมก็ไปออกเช็คแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้ว่าสั่งมาว่าให้ตรวจสอบนี่แหละ
ตรงนี้ก็จึงถือโอกาสเรียนท่านประเสริฐพงศ์นะครับ
ให้เข้าใจว่าผมปฏิบัติตาม คำสั่งผู้ว่า
ในฐานะหน่วยงานที่กำกับและปฏิบัติตามหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทย

แล้วก็ในที่สุดเนี่ยหนังสือในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ชัดเจนเลยครับบอกบอกว่าในกรณีเรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเนี่ย
ห้ามไม่ให้ฝ่ายบริหารไปก้าวล่วง
ครับ อันอาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล
เพราะฉะนั้นก็รอให้สารพิพากษาถึงที่สุด
ตรงนี้แหละครับต่อมาเมื่อ
เมื่อ บริษัทพลวิทย์เขา ฟ้องคดีต่อศาลก็ดำเนินการให้การต่อสู้คดีกัน
แล้วต่อมาเมื่อบริษัทพลวิทย์ได้ขอคืนหลักประกันสัญญา
เมื่อครบเวลาอบจสงขลาก็คืนให้
พร้อมกับในหนังสือที่คืนหลักประกันนั้นเนี่ย
ผมเนี่ยได้ระบุอย่างชัดเจนบอกไปแล้ว ว่า
สัญญาซื้อขายรถเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เนื่องจากการจัดซื้อนั้นมีการกระทำความผิดกฎหมาย
หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ผมแจ้งบริษัทพลวิทย์เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพัน
ใครที่บอกว่าถ้าเป็นโมคะแล้วทำไมผมไม่บอกเลิก
อันนี้ที่จริงหลักประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยท่านประธานครับ
เขามีหลักอยู่สองหลักสองคำ
คนที่เรียนกฎหมายเบื้องต้นก็รู้ครับ
โมคะกรรมเนี่ยมันไม่มีผลผูกพันมาตั้งแต่ต้น

ถ้าโมคียะเนี่ยต้องมีการบอกเลิก
หรือต้องมีการให้สัตยาบันจึงจะสมบูรณ์
แต่กรณีนี้เรียนไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นโมคะกรรม

โมฆะกรรมผมก็ไม่ต้องถือเอกสารไว้ผมก็คืน
คือหลักหลักครับหลักประกันให้บริษัทพลวิทย์
บริษัทพลวิทย์ไม่โต้แย้งแม้แต่คำเดียวที่บอกไป

ไม่ได้โต้แย้งอะไรเลยในหนังสือฉบับนี้
แล้วต่อมามีคนบอกว่าเอ๊ะถ้าโมฆะกรรมแล้วทำไมไม่บอกเลิก
ไม่ต้องบอกเลิกครับท่านไปดูกันหลัก
ใครที่เรียนกฎหมายนิติกรรมสัญญา
กฎหมายเบื้องต้นรู้เลยว่าโมคกรรมมันไม่มีผลผูกพัน

เพราะฉะนั้นผมจึง ถือว่าผมได้ปฏิบัติหน้าที่โดยการบอกเลิกและคืน
เอกสารสัญญาค้ำประกันให้บริษัทพลวิทย์ไป

ว่าการบอกเลิกของอบจที่บอกโมคะนั้นไม่จริง
เมื่อไม่บอกเลิกก็ถือว่ายอมรับครับ
ต่อมาผมก็สอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ท่านประธานครับ
ได้ข้อเท็จจริงว่ามีการปลอมลายมือชื่อ
ในการที่จะมารับเอกสาร รับซื้อซื้อซองขั้นต้นก่อน
ซึ่งถ้าไม่มารับเองเนี่ยมันประมูลไม่ได้

ผมตั้งกรรมการสอบกรรมการยืนยันว่ามีการปลอม
ก็มอบอำนาจให้ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองสงขลา
นี่คือใบแจ้งความท่านประธาน
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่ทำอะไรเนี่ยไม่จริง
ทำจนกระทั่งว่าต่อมา
คราวที่แล้วท่านอภิปรายผมผมเอาหลักฐานมา
ผมต้องใช้เวลาในการค้นหาพยานเอกสาร อยู่ในต่างประเทศครับ
ไปได้มาจากออสเตรเลีย บริษัทที่ตั้งเป็นนอมินี
ที่ไปตั้งบริษัทผีขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลีย
ผมใช้เวลาในการไปหาเอกสารจากออสเตรเลียมา
จนกระทั่งได้ข้อเท็จจริงว่าบริษัทที่เอามาเป็นคู่เทียบต่าง
ที่มาใช้ว่ามอบอำนาจมาจากออสเตรเลียให้เสนอราคากับรัฐเนี่ย
เป็นบริษัทผี อยู่ในต่างประเทศอยู่ในออสเตรเลีย
มันจึงเป็นที่มาที่มันติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เว็บไซต์ก็ไม่ได้
เพราะมันไม่มีอยู่จริงโดยกระทรวงการต่างประเทศ

ผมเอาเอกสารนี้ไปให้ สถานทูตไทยสถานกงสุลไทยที่ซิดนีย์รับรองมาให้เรียบร้อย
ว่าเอกสารนี้บริษัทนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง
รวมถึงมาเลเซียด้วยที่ต้องใช้เวลาหาเอกสารจนในที่สุด
เห็นขบวนการปลอมเอกสารทั้งขบวนการเลยครับ
ซึ่งถือโอกาสนี้ได้เรียนกับท่านประธานว่าในที่สุด
ผมก็เอาเอกสารนี้ไปมอบให้อบจ.
แล้วก็ผมก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อบจก็ไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
แล้วก็เห็นพฤติกรรมการหัว ทำผิดพรบการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
ในที่สุดสภ.เมืองสงขลาท่านประธานครับ
เขาก็สั่งฟ้อง เขาสรุปสำนวนสั่งฟ้องคดีนี้
แต่ คนในคดีนี้ผู้ชนะมีอิทธิพลเยอะครับ
สามารถที่จะตำรวจสงขลาสั่งฟ้องแล้ว
สามารถมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกคดีที่ตำรวจสงขลาสรุปสำนวนแล้ว
มาให้กองปราบดำเนินการต่อ กองปราบเอามา พิจารณาคดีนี้
กองปราบก็ เห็นว่า เห็นพ้องกับตำรวจสภ.เมืองสงขลา
คือสรุปว่ามีการ หัว ปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
แต่เมื่อเกี่ยวกับเรื่องการหัวต้องส่งไปให้ปปช ได้ตรวจสำนวนก่อน
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็หัวกันชัดเจนใช้เอกสาร
ปลอมชัดเจนบุคคลในกลุ่มเดียวกันหมด อย่างที่คราวที่แล้วผมบอกแล้วครับ
คู่แข่งเนี่ย เอาเงินสองล้านกว่าไปซื้อ หลักทรัพย์
ไปซื้อตั๋วแลกเงินมาค้ำประกันซองให้กับคู่เทียบ ของ แม่ของผู้ชนะเนี่ยครับ
แล้วก็ในทางสืบสวนนี่เห็นชัดเจนครับว่า
วันที่มาประมูลอะไรเนี่ย ซื้อตั๋วมาเนี่ยใช้บัตรเครดิต
ใบเดียวกันซื้อตั๋วระหว่างผู้มาประมูลผู้ชนะการประมูลกับคู่เทียบ
นั่งเครื่องบินมาด้วยกันที่นั่งติดกัน ไอ้อย่างนี้ในสำนวนใครมาเห็นก็ต้องบอกว่าหัวกันชัดๆ
เพราะฉะนั้นนอกจากใช้เอกสารปลอมแล้วพฤติกรรมทั้งหลายทั้งปวง
มันบอกว่าหัวครับไม่ว่าส่งไปให้ใครพิจารณา
ถ้ามีความเป็นธรรมก็รู้ว่าเรื่องนี้หัวกันอย่างที่กรรมการที่ผมตั้งให้สอบ
ก็บอกว่าหัวแล้วสู้มาตั้งแต่แรกไม่ใช่มาสู้เอาตอนหลัง
ตามที่ใครกล่าวอ้างว่าไม่สู้ไปดูในคำให้การ
ถ้าปปชเปิดเผยสู้ครั้งแรกสู้ว่าหัวแล้วในสำนวนปปชนะครับ
ไม่ใช่มาพึ่งสู้กันตอนหลัง คณะกรรมการปปช ได้ตรวจ
นอกจากผมจะแจ้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สามแล้วผมไปแจ้งความครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ตำรวจได้ตรวจสอบพยานหลักฐานเสร็จแล้วตำรวจสพเมืองสงขลา
ก็ส่งไปให้ปปชตรวจสอบสำนวนเพราะเกี่ยวกับเรื่องการหัว
ต้องส่งไปให้ปปชตรวจปปชก็ตรวจแล้ว
ไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปร่วมกระทำความผิด
ปปชก็เลยส่งสำนวนคืนมาให้ตำรวจสงขลาฟ้องดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหา
และที่สำคัญ คณะกรรมการปปชครับ
ได้มีมติ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของปปช.
เป็นตัวแทนของคณะกรรมการปปช มาแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มหัวนี้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบครับถ้าหากว่าไม่ผิดแล้วปปชเองก็คงไม่มีมติ
ในการที่จะมอบอำนาจให้ตัวแทนของปปชมาฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้อีก
เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงเป็นที่มาของท่านประธานครับว่าพอตำรวจสงขลาเรียกมาไม่มาเนี่ย
ไม่มาให้การไม่มาพบเพื่อจะนำส่งศาลในที่สุดศาลก็ต้องออกหมายจับครับ
ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าออกหมายจับกลุ่มพวกนี้ทั้งหมด
นี่คือจะบอกให้ครับว่าที่คุณกล่าวหาผมอะว่า ผมท่านประธานครับ
ประท้วงครับ ครับ ท่านรัฐมนตรีครับมีท่านสมาชิกประท้วง ครับท่านประธานที่เคารพ
เชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับ ท่านประธานครับผมนายท่านพิภพลิ้มจิตรกรนะครับ
ก็ประท้วงข้อหกเก้าครับก็ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะอภิปรายนอกประเด็น
นะครับคำถามเพราะว่าอย่างเพื่อนสมาชิกผมท่านประเสริฐพงษ์เนี่ย
พูดเกี่ยวกับอบจเนี่ยประมาณสามนาทีครับตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาทีแล้ว
ผมว่าเพื่อประโยชน์ของ สมาชิกนะครับผมว่าประเด็นหลักๆเนี่ย
มันอยู่ที่เรื่องที่ดินนะครับคือเอาตรงนั้นให้ชัดนะครับ
ผมว่าก็เข้าใจอยู่ครับว่าท่านอาจจะเตรียมการบ้านมาเรื่องนี้
แต่ผมว่าใช้เวลาอีกสามสิบนาทีให้ทีมงานท่านเตรียมข้อมูลเรื่องนี้
ทีมงานท่านก็ไม่รู้หรอกครับเพราะท่านน่าจะรู้น่าจะตอบตรงนี้มากกว่า
เพื่อประโยชน์ของประชาชนสภาและตัวท่านเองนะครับก็น่าจะพูดเรื่องที่ดินเลย
น่าจะดีกว่าครับแบบอย่างเช่นแบบเอ๊ะสรุปนายนิพนธ์คนนั้นเนี่ย
ที่เพื่อนสมาชิกผมอภิปรายมาเนี่ย ผมสงสัยครับเขาได้ค่านายหน้า
ในการเป็นนอมินีเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่าง เงี้ยครับถ้าท่านตอบก็ จะดีครับเข้าใจ แล้วครับ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับท่านจะอภิปรายต่อนะครับ ใจเย็นๆฮะเดี๋ยวถึงแน่นอนนะ ผม
ขอวินิจฉัยนะครับ ท่านรัฐมนตรีตอบชี้แจงยังอยู่ในประเด็นนะครับ
ถึงแม้คุณ ประเสริฐพงศ์จะกล่าวหากี่นาทีก็ตามแต่ว่ามันเกิดความเสียหายกับท่าน
ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับส่วนประเด็นอื่นอื่นก็รอฟังต่อไปครับ
ท่านประเสริฐพงษ์ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกล่าวหาท่าน ก็ให้ท่านได้ชี้แจงอย่างเต็มที่นะครับ
ก็ พอตำรวจไปออกหมายจับเอาพยานหลักฐานในสำนวนไปให้ศาล
สารออกหมายจับตอนนี้ออกหมายจับมาสิบคน
สิบหมาย ผู้ชนะคดีด้วย
ปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม บัดนี้ จำเลย
ผู้ต้องหาเนี่ยหนีออกไปต่างประเทศสามรายแล้วครับ

บริษัทที่ชนะการประมูลที่มาร้องเรียนผมเนี่ยด้วย

แต่ว่าคนหนึ่งหนีไม่ทัน

อัยการสั่งฟ้องคดีนี้แล้วต่อศาลอาญาทุจริตภาคเก้า

และก็จำเลยก็ยังอยู่ในศาลเลยครับศาลยังไม่ให้ประกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่า
มันชัดเจนแล้วว่าที่ผมไม่จ่ายสาเหตุไม่จ่าย
เพราะมันมีการกระทำผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายเรื่องวัว
แล้วท่านประธานครับถ้าหากว่าจะได้ใช้ความรอบคอบนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ถ้าไม่ผิดจริงแล้วหนีทำไมครับ

วันเวลาที่ไปต่างประเทศนี่ชัดเจนแล้ว
และผู้ต้องหาที่จับได้ก็ชัดเจนแล้ว
แต่ว่าผมเนี่ยที่โต้แย้ง
ที่เพียรพยายามมาออกมาชี้แจงกับสาธารณะอยู่เนี่ย
เพราะผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของปปช.
ปปชท่านกล่าวไว้ในคำวินิจฉัย
ผมได้เอกสารนี้มาจากศาลปกครองกลาง
ตอนที่ผมยื่นฟ้องให้เพิกถอนคำสั่งของปปช.

สั้นๆนิดเดียวครับผมไม่อ่านทั้งหมด
ซึ่งผมไม่เห็นด้วยในหลักวินิจฉัยนี้ครับ

และผู้ขายได้ส่งมอบพัสดุครบถ้วนตามสัญญา
คณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ดำเนินการตรวจรับแล้ว
แม้ภายหลังจะมีการร้องเรียนว่ากระทำความผิด
เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ต้องจ่ายเงิน
คือทั้งที่รู้ว่าหัวก็ต้องจ่ายนะครับ ซึ่งโดยหลักนี้ครับ
ผมก็คิดว่า ไปเห็นเอกสารที่อนุกรรมการเขาไต่สวน อนุกรรมการไต่สวนได้มีความเห็นตามสำนวนการไต่สวนแล้วว่า
แม้ การประกวดราคาซื้อรถทั้งสองคันจะมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดเกี่ยวการเสนอหน่วยงานของรัฐปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จริง
ก็ไม่ทำให้ผลพิจารณาของคณะอนุกรรมการเปลี่ยนแปลง นี่แสดงว่า
แม้หัวจริงยอมรับว่าหัวจริงแต่ก็ ก็ต้องจ่าย
เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ ผม จึงถือโอกาสนี้
เรียนชัดเจนนิดเดียว ให้ท่านประเสริฐพงษ์ได้เข้าใจ
ท่านเคยอยู่ท้องถิ่นท่านคงเข้าใจเรื่องการมอบอำนาจ
ให้ให้ทำแทน ผมได้เรียนกราบเรียนท่านประธานไว้เบื้องต้นแล้วว่า
ผมเข้ามารับตำแหน่งนายกอบจผมมอบอำนาจให้ประหลัดหนึ่งล้าน
ในการที่จะลงนามจัดซื้อจัดจ้างแทนผม รถนี้วันที่เก้า
เขามีการมอบท่านประหลัดในฐานะประหลัดการในประธานการตรวจรับการจ้าง
ท่านเสนอผมว่าเสนอนายกว่าได้ตรวจรับแล้ว
รถสองคัน แล้วผมเนี่ยเข้าใจว่าผมยังต้องมีอำนาจ
แต่ว่าท่านไปเซ็นไว้ข้างหลังเนี่ยครับในหนังสือนี้
ท่านท่านทำการแทนนายกอนุมัติตามเสนอ แทนท่านนายก
ปฏิบัติราชการแทนตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าตรวจรับไม่ชอบ
ตรวจรับไม่ชอบก็คือไม่มีการตรวจรับเพราะฉะนั้นการที่ยังไม่จ่ายจึงไม่มีความผิด
เพราะมอบอำนาจให้ประหลัดหนึ่งล้านประหลัดไปเซ็นรับรถห้าสิบล้านได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นที่ปปชท่านบอกว่าตรวจรับแล้วต้องจ่าย
ตรวจรับมันยังไม่ชอบเลยเพราะคนตรวจรับไม่มีอำนาจ
แล้วนี่ประการหนึ่งนะครับที่ผมโต้แย้งแล้ววันนี้ผมเดินครั้งแรกผมโดนละเว้นเรื่องว่า
ตรวจรับแล้วต้องจ่ายไม่จ่ายก็ผิด พอผมบอกว่าที่ไม่จ่ายเนี่ยปลัดไม่มีอำนาจ
จึงเปลี่ยนไปใหม่เป็นบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี
ผมก็แจ้งดำเนินคดี ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไร
แจ้งความดำเนินคดีแจ้งจังหวัดแจ้งปปช.
เพราะฉะนั้นแจ้งความดำเนินคดีนี่แหละครับมันจึงเป็นที่มาของการออกหมายจับ
จับผู้ต้องหาในคดีนี้ ถ้าเราจะอ้างว่าหัวไม่หัวไม่เกี่ยว
เพราะทำสัญญาแล้วต้องจ่ายรัฐมันเสียหายครับ
รัฐก็คือภาษีของประชาชนแล้วใครจะดูแลภาษีของประชาชน
ถ้าเราจะใช้หลักบรรทัดฐานต่อไปนี้ว่า แม้ว่าจะหัวกันก็ตามแต่ต่อไปนี้ต้องจ่ายอย่างเดียว
ถ้าถือหลักนี้รัฐมันเสียหายแล้วใครจะดูแลใครจะคุ้มครองภาษีอากรของประชาชน
ผมขออนุญาตเรียนกับท่านประธานครับว่า ถ้าหากว่าแค่เจ้าหน้าที่ได้ไปดู
นิยามของคำว่าการขัดขวางการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
ของหน่วยงานท้องถิ่นปีสามห้า และซึ่งต่อมา
มาแก้ไขเป็นพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานของรัฐเนี่ย
คำนี้ยังเหมือนเดิมเขาเขาบรรยัติศัพท์ไว้ว่าการขัดขวางการแข่งขันราคา
อย่างไม่เป็นธรรมหมายความว่าการที่ผู้เสนอราคาหรือผู้เสนอรายงาน
หนึ่งรายหรือสองรายกระทำการอย่างใดๆเป็นการขัดขวางหรืออุปสรรค
ไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมไม่ว่าจะทำโดยสมยอมกันหรือโดยการให้
หรือรับว่าจะให้ตรงนี้สำคัญครับ หรือแสดงเอกสารอันเป็นเท็จ
การแสดงเอกสารอันเป็นเท็จเนี่ยในนิยามของระเบียบนี้
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยใช้ระเบียบตัวนี้ ปีสามห้าระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง
ในองค์กรปกครองท้องถิ่นปีสามห้าระบุไว้ชัดเจนว่า
การขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเนี่ยการใช้เอกสารเท็จ คือเอกสารปลอม
นี่คือการหัวแล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่ตำรวจออกหมายจับว่าหัวเนี่ย
มันก็ถือว่าทำผิดระเบียบตั้งแต่แรก แล้วก็นี่คือสิ่งที่นักกฎหมายต้องรู้
คนที่เรียนกฎหมายต้องรู้ครับ ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษายืนยันแนวหลักนี้ไว้
คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันยี่สิบสอง ทับสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้ามีคำพิพากษาฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่ครับ
สารดีกาได้วางหลักเอาไว้ว่าข้อตกลงในการสมยอมราคากันนั้น
ดังนั้นหนี้ตามเช็คพิพาทจึงเกิดจากสัญญาอันมีวัตถุประสงค์เป็นการขัดขวาง
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสิบสาม
ปัจจุบันนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ นี่คือศาลฎีกาได้วางหลักนี้ไว้โดย
มติที่ประชุมใหญ่ คนที่เรียนกฎหมายนักเรียนกฎหมายโดยเฉพาะคนเรียนใน
ติบัณฑิต ก็ต้องรู้หลักนี้ เพราะคำพิพากษาเนี่ยมันบอกว่า
หลักการในการวินิจฉัยหลักการในการตีความกฎหมาย
เขาตีความกันอย่างไร ปีหนึ่งเก้าศาลฎีกาวางหลักนี้ไว้โดยที่ประชุมใหญ่
ต่อมา ปีสามหนึ่งสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่สามศูนย์สี่เจ็ดถึงสามศูนย์สี่แปด
วินิจฉัยรับรองหลักนี้ไว้อีกว่าเรื่องตกลงสมยอมกัน
โดยจำเลยจะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้แก่โจทก์และบุคคลอื่นผู้เข้าร่วมประมูล
เป็นการร่วมกันเอารัฐเอาเปรียบทางราชการ
โดยไม่สุจริตทำให้ทางราชการได้รับความเสียหาย
ข้อตกลงดังกล่าวขัดต่อความสงบเรียบร้อย
และศีลธรรมอันดีของประชาชนหนี้ตามเช็คที่เกิดขึ้นจากข้อตกลง
มีวัตถุประสงค์เป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย
และศีลธรรมอันดีของประชาชนเช่นนี้ตกเป็นโมคะ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสิบสาม
ปัจจุบันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือหลักที่ศาลฎีกาได้วางไว้ตลอด
ผมจึงสู้มาตลอดเลยครับว่า นิติกรรมที่เกิดจากโมฆะกรรม
เกิดจากการหัวกันซึ่งการหัวพรบหัวนี่มันเป็นพรบเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
ยกขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ชั้นฎีกาก็ยังได้เลยครับเรื่องนี้
เมื่อมันหัวแล้วเนี่ยนี่คือเกิดจากการกระทำความผิดกฎหมาย
อันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยนิติกรรมอันนั้นก็เป็นโมฆะกรรม
โมคกรรมคือไม่มีการผูกพันก็ไม่ต้องจ่ายให้ครับ
นี่คือหลักที่ได้ยืนยันมาตลอดว่าเหตุผลของการไม่จ่าย
เพราะยืนยันมาตั้งแต่ต้นที่ชี้แจงมาแล้วว่าโมคะกรรมไม่ต้องรับผิดต่อกัน
มันไม่ผูกพันผมจึงคืนหลักทรัพย์ตั้งแต่เขาขอมาต้นปีห้าเจ็ดก็คืนแล้วครับ
เพราะฉะนั้นที่ท่านพาดพิงไว้สักครู่นี่แหละครับอัยการสูงสุดเขาไม่ฟ้อง
ในคดีนี้นี่เพราะว่าเขาได้ดูสำนวนแล้ว ผมคิดว่าผม ไม่ได้รู้จักใครเป็นส่วนตัว
แล้วก็เขามีคำสั่งเมื่อ วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยครับ
ผมถามความคืบหน้าไปเขาจึงแจ้งมาว่าอัยการสูงสุด ตั้งข้อไม่สมบูรณ์ ของสำนวน
ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาแถลงเป็นระยะว่ามีอยู่สิบหกหน้าสิบหกประเด็น
ในความไม่สมบูรณ์และตั้งกรรมการร่วมกันระหว่างอัยการสูงสุดกับปปช.
จนไม่สามารถจะหาข้อสรุปกันได้อัยการจึงสั่งไม่ฟ้อง
อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องคืนสำนวน กลับไปให้ปปช ตามเอกสารนี้ครับ
ผมได้รับเอกสารนี้เมื่อ วันผมถาม เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาปีหกห้าเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลย ไม่รู้จักใครเลย
แล้วที่ท่านบอกกล่าวหาผมอีกเมื่อกี้ กล่าวหาผมว่าเป็นเหตุให้อบจต้องเสียดอกเบี้ย
ในคดีนี้เนี่ย ผมคิดว่ายังกล่าวไม่ได้หรอกครับ
ที่ท่านบอกผมว่าศาลรัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังผิดคุณสมบัติ
ในขณะนี้เนี่ยผมฟ้อง คดีต่อศาลปกครองศาลปกครองกลางให้เพิกถอนคำสั่งของปปช.
ว่าเป็นคำสั่งโดยไม่ชอบ แล้วก็เป็นที่มาที่ก็ให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงมหาดไทย
ขณะนี้คดีอยู่ในศาล ปกครองกลางครับ
เพราะฉะนั้น ผม จึงถือว่าเรื่องมันยังไม่ยุติอะครับ
เป็นความเห็นเบื้องต้น ที่สั่งให้ดำเนินดังสั่งปลดผมออกจากนายกอบจเนี่ย
ผมผ่านตำแหน่งนี้มานานแล้ว แล้วก็ในที่สุด
ท่านนั่นแหละมามากล่าวหาผมคราวที่แล้วแล้วเป็นเหตุให้มีเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
คดีผมก็อยู่ในสารรัฐมนูลในขณะนี้สารรัฐมนูลรับ
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญยังมีคำสั่งซึ่งถ้าติดตามข่าวหนังสือพิมพ์ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ของสำนักงานข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญวันที่วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ในช่วงท้ายศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง
ยังไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้อง
จึงมีคำสั่งว่าผู้ถูกร้องไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง
นี่คือคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูลครับว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ผมเห็นหลายรอบท่านมาโวยวายท่านมาแถลงข่าวครั้งแล้วครั้งเล่า
ว่าทำไมผมยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นผมหวังว่าวันนี้ผมผมเอาหลักฐานมาให้ท่านดูเนี่ย
ท่านน่าจะได้เข้าใจสักทีหนึ่งเรื่องนี้ แล้วผมขอเรียนท่านนะครับว่า
เรื่องนี้ที่ท่านบอกว่าอบจเสียค่า ดอกเบี้ยเนี่ย
บัดนี้อบจสงขลาได้ส่งคำร้อง ให้ศาลปกครองได้พิจารณาคดีใหม่ตามมาตราเจ็ดสิบห้า
ของพรบจัดตั้งสารปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง
ในกรณีที่ศาลปกครองฟังข้อเท็จจริงผิดพลาด
หรือมีพยานหลักฐานใหม่อันอาจจะทำให้ข้อที่จริงที่ฟังเป็นที่ยุติแล้วนั้น
เปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย มาตราเจ็ดสิบห้า
ของพรบจัดตั้งศาลปกครอง ตอนนี้อบจสงขลาฟ้องขอให้ศาลปกครอง
พิจารณาคดีใหม่อยู่ครับ เท่าที่ทราบ ถึงเมื่อวานเนี่ย
เงินยังไม่ได้จ่ายเลยครับ ที่อบจไปวางสารไว้
ท่านลำตีครับก็ ผมว่าประเด็นนี้น่าจะสรุปสรุป ได้บ้างนะครับ
ครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับก็เอาสรุปว่าคดีนี้เนี่ย
ท่านกล่าวหาผมมาหลายรอบแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำความผิดตามข้อกล่าวหา
ผมรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน โดยแท้ครับเพราะฉะนั้นเอ่อ
ท่านเลิกที่จะกล่าวหาผมได้แล้วนะครับว่าว่าไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ขาดคุณสมบัติอย่างนู้นอย่างนี้ก็โอเคครับท่านประธานครับ
ผมจะไปเรื่องอื่นแล้วครับ เรื่องที่ ท่านบอกว่าเกาะนุ้ยนอก
ผมเริ่มที่เกาะนุ้ยนอกก่อนท่านจะเอาเรื่องกรมที่ดิน
ก็เกาะนุ้ยนอกเนี่ยที่จริงเกาะนี้เนี่ย เอ่อ
อยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลังจากที่มีข่าวเนี่ย
ผมผมผมชี้แจงท่านเลยครับผมไม่ได้ปล่อยประละเลยเลย
ทันทีที่มีข่าวเนี่ยผมได้มี เอกสารแจ้ง นะครับ
เขาสรุปผลการสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น กรณีเกาะนุ้ยนอกจังหวัดกระบี่
เขาสรุปมา ให้ผมทราบ ผมก็ลงนามเกษียณใน
เอกสารท้ายหนังสือดังกล่าวว่าทราบ ให้ดำเนินการตามระเบียบ
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ทั้งทางทั้งทางทั้งทางวินัยและอาญา
ผมสั่งเลยในวันที่เขารายงานเรื่องนี้ให้ผมทราบเนี่ย
เขารายงานให้ผมทราบ ตั้งแต่วันที่แปดเดือนธันวา
ปีหกสี่ ผมเลยสั่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาปีหกสี่ครับ
ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด ทั้ง วินัยและอาญากับผู้กระทำความผิด
เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าจึงเป็นที่มาที่บัตรนี้ที่ท่านบอกว่า เอ่อ
มีการตั้งกรรมการมาสอบวินัยเจ้าหน้าที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับเจ้าหน้าที่กระทำความผิด
แต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยปะละเลยนี่คือเอกสารที่จะเรียนกับท่านได้ว่า
ผมสั่งให้ดำเนินคดีในคดีนี้อย่างเด็ดขาด แล้วก็คณะกรรมการเขาได้ตั้งกรรมการสอบสวนตามมาตราหกสิบเอ็ด
กรรมการตั้งขึ้นมาสอบสวนแล้วเนี่ยเขามีมติให้เพิกถอนโฉนดที่ดิน
เลขที่ดังกล่าวเนี่ยครับคือหนึ่งสองสามหกศูนย์เนี่ย
แล้วก็กรมที่ดินมีคำสั่ง ที่ สามเก้าแปดทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าเพิกถอนโฉนดที่ดิน
เขาใช้เวลาเพียงแปดสิบวันเท่านั้นนะครับ ท่านไปดูระยะเวลาจากตั้ง
จากสั่งไปแล้วตั้งกรรมการแล้วใช้เวลาแปดสิบวันสอบสวนเรื่องนี้
แล้วก็ในที่สุดให้เพิกถอนแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
บัดนี้คณะกรรมการมีมติให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสี่ราย
ออกจากราชการครับ ให้ออกจากราชการแล้วครับ
รอการพิจารณา ของอกพกรมที่ดินอยู่ในขณะนี้
แต่ว่าคณะกรรมการมีมติไปแล้วให้ออกนะครับส่วนผลว่าจะออกหรือไล่ออก
จะเห็นชอบหรือไม่ก็รออกพของกรมพิจารณา
เพราะฉะนั้นเรื่องเกาะนุ้ยนอกนี่ให้ท่านสบายใจได้ครับว่า
ถ้าทำความผิด กรมที่ดินเนี่ยผมมอบนโยบายชัดเจนเวลาจะปล่อยให้ออกไปดำเนินปฏิบัติหน้าที่
ผมห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามไม่ให้ออกโฉนดในที่ดินของรัฐทุกประเภท
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเรียนได้ว่าในเอกสารที่ท่านบอกมาทั้งหมดนี่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ ท่านได้เรียนกับผมเมื่อสักครู่ว่า
ไม่ว่าจะออกในส่วนของ เกาะนุ้ยนอกหรือที่ฟังฮาที่อื่นใดที่ท่านออกมาเมื่อกี้นะครับ
ผมไม่ได้รู้จักกับคนเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยครับ
ไม่รู้จักว่าเป็นใครเพราะว่าในระดับเนี่ยผมประกาศอำนาจของผมนี่คือประกาศจังหวัดที่จะเดินสำรวจ
แต่ว่าจังหวัดใดจะเดินออกโฉนดในอำเภอใดนั้นในพื้นที่ใดนั้น
เป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ที่จะประกาศเขตอำเภอหรือพื้นที่ที่จะไปเดินสำรวจออกโฉนด
เพราะฉะนั้น นอกจากเกาะนุ้ยนอกแล้วท่านบอกว่ามีเกาะยาวเกาะหาดนาใต้ นะครับ
หรือว่าที่ดินแสงระวีที่ท่านบอกเนี่ย ผมไม่รู้จักกับผู้ที่ได้รับประโยชน์เลยครับ
ถือหลักอย่างเดียวว่าถ้าเขามีสิทธิ์ควรจะได้เขาก็ควรได้ นะครับเขาก็ควรได้
ไม่ว่าใครถ้าเดินประกาศเดินโฉนดในในเขตตำบลนี้แล้วจะออกให้คนนั้นไม่ออกให้คนนี้
เจ้าหน้าที่ก็โดนข้อหาละเว้น การปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นเมื่อประกาศเดินสำรวจแล้วแล้วผู้ว่ามาประกาศเขตพื้นที่แล้วมีระวางแล้ว
ใครที่มานำเดิน ออกโฉนดก็ต้องออกให้ ไม่ว่าคนนั้นเป็นใคร
ถ้าหากว่าที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ที่ดินของรัฐและคนคนนั้นทำประโยชน์มาก่อนแล้ว
ทำประโยชน์มาก่อนแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับครับ แล้วก็ผมขออนุญาตเรียนกับท่านทั้งท่าน
ประเสริฐพงศ์ว่าตั้งแต่ผมมาอยู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาถึงนี้เนี่ย
เราออกโฉนดที่ดินนี้ไปแล้วเนี่ย ประมาณสามแสนกว่าแปลง คนได้ประโยชน์ครับ
แล้วถ้าท่านไปเวลาเขามอบนี่ชาวบ้านน้ำตาไหลครับเวลาได้
นี่คือความหมายของการที่บอกว่าที่ดินคือชีวิต
นี่คือความหมายของคำว่าลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ผมก็กำชับว่า
ไอ้สคหนึ่งที่ชาวบ้านมายื่นไว้ตั้งแต่ปี ห้าแปดเดือนตุลาห้าแปด
มาถึงปัจจุบันเนี่ย ห้าสามไม่ใช่ห้าแปด ห้าสาม
ใครที่มีสคหนึ่งและก็มีความประสงค์จะได้โฉนดให้มาแจ้ง
แล้วจากวันนั้น มาแจ้งกันประมาณสี่แสนราย
กรมที่ดินออกโฉนดไปให้แล้ว ประมาณสักสองแสนกว่าลาย
เหลืออยู่ประมาณสักสองแสนที่ท่านบอกว่าเหลือสองแสนเหลือเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องแนวเขต
ไม่มีใครมานำชี้ให้หรือแนวเขตไม่ชัดเจน
มันอาจจะเหลื่อมล้ำกับที่ดินของรัฐซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้
เจ้าหน้าที่ที่ดินจะไม่ออกให้จนกว่าจะพิสูจน์ชัดเจนว่า
ที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ที่ดินของรัฐไม่ว่าประเภทใดๆ เพราะฉะนั้น
ถ้าไม่ใช่ที่ดินของรัฐยืนยันครับว่าจะเร่งรัดออกโฉนดให้
เพราะ ประชาชน ยังมีความต้องการเรื่องโฉนดที่ดินอยู่เยอะมาก
แล้วเราเชื่อว่าที่ดิน เป็น ปัจจัยสำคัญในการผลิตโดยเฉพาะเกษตรกร
คนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไปเข้าโครงการของรัฐไม่ได้ ไปเข้าโครงการของรัฐ
บางทีเจ้าหน้าที่รัฐไม่รับขึ้นทะเบียนที่เราบอกกันว่า
บัตรสีชมพูบัตรสีเขียวนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโฉนดแล้วก็ไปขึ้นทะเบียน
รับสิทธิ์จากโครงการประกันรายได้เกษตรกรได้ หรือว่ารัฐมีนโยบายอะไร
ก็ถ้าเป็นโฉนดที่ดิน ก็สามารถเข้าโครงการได้

นี่ชาวบ้านได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น จึงเร่งรัดในการที่จะ เดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน
ท่านอธิบดีที่ดินท่านก็มีความตั้งใจดีมากท่านไปเปิดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าบอกดินหนึ่ง
บอกดินสองบอกดินสาม ว่าใครมีความประสงค์อยากจะได้ออกโฉนดที่ดินเนี่ย
ให้มาแจ้งความประสงค์ไว้บัตรนี้เรารู้จำนวนแล้วครับ
สี่ห้าแสนรายที่อยู่ลงทะเบียนไว้แล้ว หน้าที่ต่อไปก็คือทำอย่างไรให้สี่ห้าแสนรายนี้ตรวจสอบไม่ได้ว่าไม่อยู่ในที่ดินของรัฐ
ถ้าหากว่าผู้แจ้งไม่ได้แจ้งการครอบครองในที่ดินของรัฐ
กรมที่ดินก็จะได้เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้ต่อไปเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่านโยบายกระจายการถือครองที่ดินและออกโฉนดที่ดิน ให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาผมเนี่ยท่านเอาเรื่องเท็จมากล่าวทั้งสิ้นนะครับ
ผมถือว่าผมได้ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเหตุด้วยผลทุกประการแล้วขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะ ขอบคุณครับ
ท่านประเสริฐพงศ์มีอะไรไหมครับ
ครับนิดเดียวท่านประธานเพราะว่าท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าผมเข้าใจผิดจริงๆแล้ว
วันนี้ท่านรัฐมนตรีมาดีครับท่านประธานนะขึ้นมาดีไม่ต้องกัดกระดุมเป็นสิบสิบครั้งเหมือนรอบที่แล้วครับท่านประธานครับ

ประเด็นก็คือว่าผมพูดถึงโยงไปถึงอบจสงขลานิดนิดเดียวท่านประธานครับ
แต่ว่าท่านตอบซะยาวก็ไม่เป็นไรครับผมก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนและชวนท่านประธานนะครับว่าต่อไปเนี่ยท่านไม่ต้องมาแก้ตัวเรื่องรถกับสภาหรอกครับ
ท่านเตรียมไปแก้ที่ศาลอาญาทุจริตกลางตอนหลุดจากตำแหน่งดีกว่าครับท่านประธานแล้วก็เรื่องค่ารถซ่อมบำรุงเนี่ย
ผมอยากเชิญชวนให้ไปฟังคลิปที่เลขาปปชนะครับซึ่งสื่อบางสื่อไปสัมภาษณ์ท่านนะครับ
คำอธิบายของเลขาปปชชัดเจนมากครับ
และก็ชัดเจนอีกครั้งครับว่าท่านรัฐมนตรีมหาดไทยมธหนึ่งเนี่ยสั่งปลดท่าน
ท่านเองก็ยอมรับนะครับแล้วก็ไปบอกว่าต่อสู้ในชั้นศาล
ผมเชื่อนะครับผมนี่เคยอยู่อบจมาก่อน
กระทรวงมหาดไทยการจะสั่งปลดใครง่ายๆเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนสืบสวนโน่นนี่นั่น
แล้วมธหนึ่งก็ปลดท่านไปแล้วนะครับและต่อปัจจุบันปปชก็สั่งฟ้อง
คำถามผมครับท่านประธานครับ แล้วศาลปกครองสูงสุดที่บอกว่าเอาเงินไปวางแล้วเนี่ยครับ
อบจสงขลานะครับออกเช็คสองฉบับไปวางแล้วนะครับ
โอเคแล้วครับท่านบอกว่าตอนนี้ท่านฟ้องเพื่อให้ทบทวนใหม่
มัวหมองอะไร ท่านท่านประเสริฐพงศ์ครับ มีท่านสมาชิกประท้วง เชิญครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ขออนุญาตประท้วง ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งลงไปสักครู่นะครับ
ท่าน อภิปรายเป็นรอบที่สองซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ท่านอภิปรายหมดสิ้นกระบวนความ
และรัฐมนตรีก็ ตอบเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ท่าน อาศัยมาอภิปรายเป็นครั้งที่สอง
ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ขอให้ท่านได้ท่านประธานได้กรุณาตักเตือน
ว่าการอภิปรายแบบที่ท่านทำเนี่ยเป็นการตั้งกระทู้ถาม
ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ครับผมผมยินดีถามต่อท่านประธาน
เดี๋ยวนะครับประธานขอวินิจฉัยครับ
ท่านประเสริฐพงศ์ไม่ได้ผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
อยู่ในห่วงเวลาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เขาจะปรับเวลากันเอง
เชิญท่านประเสริฐพงศ์ ครับผมขอบพระคุณท่านประธาน
ประเด็นใดที่ได้พูดไปแล้วก็ไม่ต้องมาย้ำอีกนะครับ
ไม่พูดซ้ำแล้วครับผมมีเวลาเหลืออีกสิบเจ็ดนาทีครับท่านประธานครับ
แล้วผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ตัดแปะและผมไม่ได้มโนแน่นอนครับ
เพราะรอบที่แล้วผมก็เอาหลักฐานไปชี้แจงแถลงข่าวที่สื่อมวลชนด้วยครับท่านประธานครับ
เรื่องนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถามท่านลำตีผ่านท่านประธานอีกครั้งแล้วครับว่า
ตกลงเนี่ย การสั่งสอบวินัยที่เมื่อกี้ท่านโชว์บอกว่าเนี่ยอยู่ที่อกพที่ดินเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จครับ เข้าด้วยช่วยเหลือกันหรือเปล่า
ทำไมมันถึงซ้ำซ้อนอะไรกันนักหนายาวนานอะไรกันนักหนาท่านช่วยสอบประเด็นนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทำไม ถึงออกโฉนดในที่ป่าสงวนได้ครับ
ทำไมท่านไม่มีคำสั่ง ตรวจสอบ การ เดินสำรวจออกโฉนดทั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัด
ให้มีการทบทวน ให้มีการแก้ไข ให้สำรวจข้อบกพร่อง ท่านมีไหมครับ
ผมอยากถามครับผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับ
วันนี้ท่านก็ มาตอบ ต่อสภาแห่งนี้ผมก็ยังยืนยัน ในความเข้าใจถูกของผมครับ
ว่าเรามากล่าวหาท่านรัฐมนตรีแล้วก็ไอ้ที่อ้างหัวหัวนั่นแหละครับ
ผมคิดว่ามันไม่มีชื่อบริษัทพลวิทย์หรอกครับมันมีการประมูลอีกสองครั้ง
เอามาปนกันเลยครับท่านประธานครับก็ช่วยตอบเรื่องการออกโฉนดในที่ป่าสงวนด้วยครับขอบคุณครับ

ท่านลำตีจะตอบใช่ไหมครับเชิญครับ

ท่านประธานครับ ผมมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับ
ขอใช้สิทธิ์ในในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เมื่อวานได้อภิปรายท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะท่านนิพนธ์บุญญามณี แล้วก็ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา
จะได้เสริมต่อจากท่านประเสริฐพงศ์จะได้ตอบทีเดียวครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมได้ถามท่านนิพนธ์ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องกรมที่ดินที่ท่านกำกับอยู่กรณีการเพิกถอนที่ดิน
โฉนดของกรณีแม่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับโฉนดที่ดินเขากระโดงมันแตกต่างกันอย่างไร
แล้วกรมที่ดินเนี้ยอยู่ในกำกับของท่านหรือกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ท่านชี้แจงในกรณีการเพิกถอนโฉนด
ส่วนประเด็นที่สอง ที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนสองทุ่มคือประเด็นเรื่องความคิด ของที่ท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สิบสาม
กรกฎาว่าท่านมีแนวคิดที่จะให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินของคนไทยที่บรรพบุรุษสร้างไว้ ประมาณสี่สิบล้านบาทถ้าลงทุนแล้วได้ประมาณหนึ่งไร่
ให้ท่านชี้แจงไปในคราวเดียวกันกับท่านประเสริฐพงศ์ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณ ครับ ครับท่านประธานครับผมเริ่มต้นที่เอ่อ เชิญ ท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ขอบคุณท่านมงคลกิจนะครับที่ได้
ผมคิดว่าเรื่องเขากระโดงผมเอาเขากระโดงก่อน
เขากระโดง กับกรณี ของการเพิกถอนที่ในเขตป่าไม้ถาวรที่ราชบุรี
มัน มีการถามกันว่า ทำไมกรณีราชบุรีเนี่ย
เร็ว แล้วเขากระโดงทำไมช้า
ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังท่าน มงคลกิจ

คือถ้าที่ดินไหนเป็นที่ดินของรัฐ
ผมเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าไม่สามารถออกโฉนดได้แน่นอนครับ
บังเอิญว่าที่จริงถ้าท่านมงคลมงคลมงคลกิจไม่ถามผมจะไม่ตอบแล้วประเด็นนี้
ผมพยายามที่จะไม่ให้เป็นประเด็นทางการเมือง
กรณีที่ดินคุณแม่ของคุณธนาธรครอบครัวคุณธนาธรเนี่ย อดีตหัวหน้าพรรค

สภาแห่งนี้ไม่สามารถจะชี้แจงได้
นะครับเมื่อสักครู่ ท่านสมาชิกจากพรรคร่วมของ ท่านรัฐมนตรีก็พยายามประท้วงประเด็นนี้
เรื่องนี้ ชื่อที่ท่านเอ่ยนั้นเป็นชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยให้ ไม่ใช่หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วแต่ว่า
ก็ทำให้เสียหายได้ไม่ว่าท่านเอ่ยในกรณีใดก็ตามครับ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับ เอ่อที่ที่ผมต้องปล่อย เพราะว่าเป็นประเด็นที่ท่านมงคลกิจ
สักถามท่านรัฐมนตรีนะครับความจริงก็พูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
แต่วันนี้ก็ย้ำอยากให้ท่านรัฐมนตรีตอบอีกทีนะครับฉะนั้นการที่รัฐมนตรีเมื่อมีท่านสมาชิก
เอ่ยขึ้นมาท่านรัฐมนตรีก็ต้องตอบเป็นประเด็น แต่ว่า ก็ขอร้องท่านรัฐมนตรีว่าไม่ไม่ต้องย้ำ หลายๆครั้งนะครับ
เพียงแต่เอ่ยให้เป็นที่เข้าใจว่าตอบคำถามท่านมงคลกิจนะครับ เชิญ รัฐมนตรีครับเอาครั้งเดียวนั่นนะ ท่านประธานครับ
เอาครั้งเดียวพอแล้ว นะครับว่าเป็นที่ดินครอบครัว ตามที่มีข่าวก็แล้วกัน นะครับ ครับ
ที่จริงกรณีราชบุรีเนี่ย ซึ่งมีการเพิกถอนที่ดินในเขตป่าถาวรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปี หกสาม มีผู้ร้องเรียนต่อกรมป่าไม้ให้ตรวจสอบการถือครองที่ดินประมาณ สามพัน ไร่ในเขตพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
มันเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสามครับเขาไปร้องที่กรมป่าไม้ ต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ด
มกราปีหกสี่เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า แจ้งกรมที่ดินให้เพิกถอน
นสสามก หกสิบฉบับ เนื่องจากอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรตามมติครม.เมื่อวันที่สิบสอง
กรมกรมป่าไม้ โดยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าเนี่ย มาแจ้งให้กรมที่ดินเพิกถอนครับ
กรมที่ดินก็ มีคำสั่ง นะครับตั้งแต่วันที่ เมื่อเดือนกุมภามีคำสั่ง
ที่ห้าสิบห้าร้อยห้าห้าเจ็ดทับหกสี่แล้วก็ห้าห้าแปดทับหกสี่ตั้งกรรมการสอบสวน
โดย ในคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยมีผู้แทนของกรมพัฒนาที่ดิน
กรมป่าไม้ และปฏิรูปที่ดินร่วมเป็นกรรมการ
กรมที่ดินใช้เวลามีกรรมการทุกฝ่ายเนี่ยมาเป็นกรรมการในการลงพื้นที่
ซึ่งก่อนหน้านั้นกรมป่าไม้เขาไปตรวจพื้นที่มาก่อนแล้ว แล้วในที่สุดเนี่ย
กรมที่ดินใช้เวลาอยู่หนึ่งปีหนึ่งเดือนในการตรวจสอบและมีคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ห้าสิบเก้าแปลง เพราะคนที่เขาดูแลป่าถาวรเนี่ย
คือกรมป่าไม้เนี่ยเขามาชี้ว่านี่คือเขตเขา
เขามานำชี้ในพื้นที่ซึ่งมันต่างกับกรณีของเขากระโดง
ซึ่ง ในกรณีเขากระโดงเนี่ยถ้าท่านฟังการอภิปราย
คือมันโต้แย้งกันอยู่อย่างเดียวว่าแผนที่ท้ายที่ดินเนี่ยมันอยู่อย่างไร
กรมที่ดินก็แจ้งให้การรถไฟมานำชี้การรถไฟบอกว่าไม่ต้องนำชี้แล้ว
ใช้แผนที่ที่ท้ายฟ้องในคดีในคดี ที่ศาลฎีกาตัดสิน
ซึ่งกรมที่ดินถือว่า แผนที่ท้ายฟ้องนั้นมันเป็นพยานหลักฐานในคดี
มันไม่สามารถไปผูกพันคนนอกคดีได้ ไม่ผูกพันคนที่ไม่เป็นคู่ความได้
เพราะฉะนั้นอยากจะให้มีการชี้แต่บัตรนี้ประเด็นนี้จบแล้วครับ
เพราะว่าการรถไฟเขาก็ได้ไปฟ้องกรมที่ดินแล้วก็ไปดำเนินคดีกันในศาล
เพราะฉะนั้นท่านมงคลกิจก็คงจะทราบนะครับว่ามันต่างกันอย่างไร
คือมันต่างกันตรงที่ว่าที่ราชบุรีเนี่ยกรมป่าไม้เขาส่งเจ้าหน้าที่มาชี้แนวเขตชัดเจน
แล้วกรมที่ดินส่ง ไปรังวัดใช้ ดาวเทียมรังวัดกันเลยครับ
มันจึงต้องเพิกถอนนี่คือข้อต่างนะครับ
ผมไม่ประสงค์จะไปพูดเรื่องราชบุรี เรื่องอะไรอีกแล้วนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่าการออกโฉนดไปออกในที่ดินของรัฐ
ก็ต้องเพิกถอนครับหลักสั้นๆอย่างนี้นะครับ
ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเอ็ดกรมที่ดินทำได้
ทีนี้ผมขออนุญาตที่จะไปอีกคำถามหนึ่งของท่านมงคลกิจ
ถามว่านโยบายการให้ต่างชาติถือครองที่ดินในประเทศไทย
มันเป็นมาอย่างไรถ้าท่านมงคลกิจจะได้ไปดู
กฎหมายประมวลที่ดินเนี่ย กฎหมายประมวลที่ดินเปิดโอกาส
ให้คนต่างชาติ ตามที่กำหนด ไว้ในกฎกระทรวงเนี่ย
สามารถจะไป มีที่ดินในประเทศไทย นะครับ
ได้เนี่ย ซึ่ง พอกฎหมายแก้เปิดโอกาสให้มีที่ดินได้
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับได้มีกฎกระทรวง
ของกระทรวงมหาดไทยได้ออกกฎกระทรวงเรื่องให้คนต่างชาติ
ครองที่ดินเนี่ย โดยกำหนดไว้ว่าต้องมีเงินมาลงทุนเนี่ย
สี่สิบล้าน ต้องลงทุนมาแล้วห้าปี
แล้วก็เป็นให้ซื้อที่อยู่อาศัย เท่านั้น ซื้อพื้นที่อื่นไม่ได้
พื้นที่อยู่อาศัยก็ต้องเป็นไปตามกฎตามระเบียบตามผังเมือง
คือพื้นที่สีเหลืองให้ไปซื้อพื้นที่เกษตรไม่ได้
แล้วใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
แล้วใช้บังคับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ผมกราบเรียนท่านประธานว่ามีคนใช้สิทธิ์ตามมาตรานี้เนี่ย

ลายเนี่ยปัจจุบันหนึ่งลายเดินทางกลับต่างประเทศก็ขายคืนที่ดินแล้ว
อีกหนึ่งลายได้สัญชาติไทยก็ถือว่าเป็นคนไทยแล้ว
เหลืออยู่แปดลายที่ถือครองอยู่ในขณะนี้ที่ดินไม่ถึงแปดไร่
ที่บอกกันว่าขายชาติเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วเป็นกฎหมายเก่า
มาถึงวันนี้เมื่อประเทศเราเจอวิกฤตโควิด
แล้วก็เราต้องการที่จะให้มีการลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้น
จึงแก้กฎกระทรวงว่าที่เคยลงทุนห้าปีน่ะลดเหลือสามปี
แค่นี้เองครับที่มาแก้ตอนหลังเนี่ยแก้แค่นี้ครับไม่ได้ไปทำอะไรใหม่
เพื่อที่จะนักลงทุนที่มาลงทุนครบสามปีแล้วสามารถซื้อได้
เพราะผ่านมายี่สิบกว่าปีเนี่ยซื้อแค่เหลืออยู่แปดลายเท่านั้นนะครับ
ที่ถือครองที่ดินอยู่เราให้เฉพาะที่ดิน
ซึ่งมันเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปลายปี สองพันห้า
ในการที่จะส่งเสริมให้มันมีการเรียกว่ามีการลงทุนในประเทศมากขึ้น
คนสี่กลุ่มที่ต้องการมีสิทธิ์ก็คือหนึ่ง คนที่ มีฐานะทางการเงินดี
คนที่สูงอายุและไม่อยากจะมาอยู่ประเทศไทยสาม

หรือสี่คนที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษพวกเทคโนแครต
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ กรมที่ดินโดยกระทรวงมหาดไทย

แก้ไขระยะเวลาที่ต้องลงทุนมาแล้วห้าปีให้เหลือสามปีแค่นั้นนะครับ
อย่างอื่นเป็นกฎหมายเก่าหมด ปีสี่ห้า
รัฐบาลยุคนั้นออกกฎกระทรวงมา
ก็ต้องปฏิบัติมาถึงวันนี้ เหตุผลมีแค่นี้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีการขายชาติแต่อย่างใดทั้งสิ้น
เป็นสิทธิในการที่จะไปดำเนิน
การให้เป็นไปตามสิ่งที่เรียกว่า
เป็นนโยบายในการที่จะให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ

แต่ยืนยันได้ว่าตั้งแต่ใช้กฎนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
มีถือครองที่ดินอยู่แปดรายเท่านั้นนะครับ

มีท่านสมาชิกประท้วงประท้วงใครครับ